นี้เนี่ยต้องมาดูหน่อยเอ๊ะมันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยยังไงบ้าง
เพราะมีคนขู่ฆ่านายกเศรษฐา

ใช่ก็ดูสินี่นี่ไอ้จุดโย่ง
แล้วคือเขาบอกเลยนะบอกว่าประเทศไทยมันจะดีขึ้นมากกว่านี้
เนี่ยโอ้โห คือเรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งเนี่ย
ก็เอาหมายสารเข้าไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งเลยค่ะอยู่แถวจอมทอง
เขาโพสต์ข้อความเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือไปโพสต์ข้อความเหมือนกับ
แล้วข้อความเนี่ยก็คือค่าไอ้จุดโย่งนี้ได้ประเทศไทยมันจะดีขึ้นมากกว่านี้
แล้วก็ใครฆ่าจุดนี้ได้กูจะรวมเงินจ่ายให้เลย
ถูกไหมเพราะว่าเขารีโพสต์ข้อความของนายกเศรษฐา
แบงค์แบงค์โพสต์จริงเปล่าก็โพสต์จริง

โพสต์จริงแล้วแบงค์จะฆ่านายกเหรอ
ก็ผมผิดหวังอะพักที่ผมเคยเชียร์
ก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งมันหนังคนละม้วน
มันไม่เห็นเหมือนตอนที่สัญญาเอาไว้เลย
เอาลองฟังแบงค์ เออลองฟังแบงค์ดูนะ
มารวมว่ามันเป็น
นี่ไงได้ฟังเขาแล้วใช่ไหม
คือพอเขาเห็นเนี่ยติดตามพัก
ชื่นชอบพักแล้วมีอารมณ์ไง
พอมันไม่เป็นดั่งใจไม่เป็นดั่งที่เคยพูดไว้
แต่ก็อยากขอโทษนะผมทำไปผมขาดสติ

ข้อหาก็โดนเรื่องทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว
หรือว่าตกใจโดยการขู่เข็นอันนี้โทษนะคุณผู้ชม
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่น
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะมันไม่คุ้มกันเลยค่ะ
ทีนี้พอมามีการขู่แบบนี้ต้องถามนายก

นายกบอกว่าก็ปล่อยให้เป็นตามขั้นตอนของกฎหมาย
คือจะมาบอกว่าโพสต์เพราะว่าผิดหวังเรื่องการเมืองไทย

คือผมเองเป็นรัฐบาลผมก็ฟังความคิดเห็นของประชาชน
มันจะมีคนที่ไม่พอใจไม่ชอบใจไม่สบายใจ
ผมก็ต้องฟังแหละแต่ผมก็ขอให้ติชมอย่างสร้างสรรค์ได้ไหม
ถ้าเกิดมีการคุกคามก็ต้องปล่อยให้กฎหมายจัดการเนี่ยนะคะ
แต่ว่าถามเลยถามนายกว่านายกคะนี่ต้องเพิ่มกาดอีกไหมคะ
เพิ่มคนอารักษาดูแลเรื่องความปลอดภัยไหม
นายกก็บอกว่าแบบไม่ต้องก็ทุกวันนี้ทีมที่มีอยู่ก็ดูแลผมดีอยู่แล้ว
เรื่องผิดหวังไม่ผิดหวังกับพักที่คุณเลือกมาให้เวลาหน่อย

คือหรือว่านโยบายอุดมการที่เขาพูดมาน่ะ
คือถ้าคุณชอบก็ชอบถ้าคุณเชื่อก็เชื่อแต่อย่าไปอินมาก

เขาทำหน้าที่ไม่ถูกใจท่านไม่เป็นอย่างที่ท่านคาดหวัง

เออก็ไม่ไปเลือกเขาเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วคุณเดือดร้อน
อย่าไปอินเยอะผมบอกเลยนะการเมืองอย่าไปอินเยอะ